คุณผู้ชมครับมีเหตุแจ้งมาบอกว่ามีน้องหมามันติดเรือประมง
ไม่ใช่เรือประมงเรือขนส่งสินค้า
ที่ออกเดินทางจากท่าเรือแหลมชะบังเพื่อจะไปฮ่องกง

คือมันไม่อยากจะไปหรอกนะครับแต่มันลงเรือไปตอนไหนไม่รู้แหละ
แต่ทีนี้ติดจนกระทั่งไปถึงฮ่องกงเดินทางไปหลายวันเหมือนกัน
ที่ใช้ชื่อว่าคุณเมย์มีการโพสต์รูปภาพนี้ครับ
สุนัขพันธ์ไทยสีขาวดำหนึ่งตัว
ถูกจับไว้บนเรือสินค้าแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีข้อความว่าระบุนะครับว่า

คือเรื่องมีอยู่ว่าน้องหมาตัวนี้ติดมากับเรือขนส่งสินค้า
จากท่าเรือแหลมชะบังของไทยแล้วมาถึงฮ่องกง
ถึงได้รู้ว่ามีน้องหมาติดมาด้วย
ทางการฮ่องกงจะยังคงเก็บน้องหมาตัวนี้ไว้
เพื่อรอเจ้าของติดต่อมารับน้องนะครับ
และอยากให้รู้ว่าเจ้าของน้องหมาได้รับทราบ
แฮชแท็กมีอะไรติดต่อมาที่เมย์นะคะ
เดี๋ยวเมย์จะเป็นสื่อกลางให้
ปรากฏว่าเรื่องราวนี้ถูกโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไป
เมื่อประมาณสี่ทุ่มของวันที่สิบสองมีนาคม
และต่อมาวันเดียวกันคือ สิบสอง มีนาคมตอน ห้าทุ่ม

ก็มีคนส่งข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาในโพสต์นี้นะครับ
ใต้โพสต์นี้บอกว่าตอนนี้ทางการฮ่องกง
ได้จับหมาเอาไว้แล้วเพื่อจะรอเจ้าของ
แต่หากไม่มีเจ้าของมาแสดงตัวภายในสี่วัน
หมาจะถูกกำจัดทิ้ง
ทำให้กลุ่มคนรักสัตว์พากันแสดงความจำนง

ขอรับน้องหมาตัวนี้กลับคืนประเทศไทย
ที่ช่วยติดต่อประสานงานเพื่อจะพาหมาตัวนี้กลับบ้าน
อันนี้คือความหวังว่าเราจะพาน้องดำขาว

แต่ล่าสุดครับมีข่าวที่ทำเอาคนรักหมาเนี่ย

บอกว่าน้องหมาตัวนี้นะครับถูกคนงานกำจัดไปแล้ว
บ้างก็พาดหัวไว้ว่าถูกการุญฆาตไปแล้วนะครับ
เขาก็ประกาศจะเอาเรื่องจนถึงที่สุด
เหตุเป็นการกระทำผิดขั้นตอน
เพราะน้องหมาควรจะต้องมีเวลา
ใช่ไหมควรจะต้องมีเวลาที่เจ้าของจะติดต่อ
หรือว่าหน่วยงานไหนก็ได้ของไทยที่จะติดต่อ
เพื่อจะนำตัวน้องหมากลับมาก่อน
ก่อนจะนำกลับมาต้องตรวจสุขภาพกันก่อน
และอยู่ระหว่างการที่จะคุมตัวน้องหมาไว้
ติดต่อประสานการในเรื่องของประสานงานในเรื่องของ
การนำออกหรือเตรียมส่งกลับประเทศไทย

ของกรมวิชาการเกษตรและประมงฮ่องกงใจความบอกว่า
หลังจากการตรวจสอบโดยสัตวแพทย์
ไม่พบใบรับรองสุขภาพ
หรือบันทึกทางการแพทย์ของสุนัข
สิ่งนี้ทำให้สุนัขตัวนี้เป็นที่ต้องสงสัยว่า

ที่มีการประบาดของโรคพิษสุนัขบ้า
จนต้องเกิดการการุญฆาตขึ้น
หรือว่ากำจัดมันทิ้งซะนะครับ

แต่ก็มีผู้เข้าไปชี้แจงเหตุผลจำเป็น

ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายประเทศเขาทำกัน

ไม่ให้เข้าสู่ประเทศเขานะครับ
ไม่มีใบรับรองสุขภาพติดตัวมา

แต่สิ่งที่ต้องตามหาตัวมารับโทษก็คือ
คนที่ปล่อยประละเลย
จนทำให้สุนัขตัวนี้มันติดเรือไปได้
ว่ามีใครปล่อยประละเลย
หรือมีใครจงใจเอาน้องหมา
ไปทิ้งไว้บนเรือหรือไม่อย่างไกลนะครับ